แม่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คือสถานที่ที่เป็นที่กักตัวของผู้ที่ติดเชื้อ

เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเข้าออกหรือจะอะไรก็แล้ว

ใช่ค่ะ ใช่ไหมมาเยี่ยมจะมาฝากของก็ได้แค่ฝาก
ดิฉันเคยไปเยี่ยมเพื่อนคือเข้าไม่ได้

จะฝากอาหารของกินไว้ให้ใช่ไหม
ต้องฝากไว้กับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ดูหมดเลยว่าอะไรที่เอามาฝาก
คือเขาต้องตรวจทุกอย่างสิ่งเราจะอยู่ดีเดินไปเยี่ยมเพื่อนอย่างเงี้ย

ที่กระบี่ ผู้ชายคนหนึ่ง ค่ะ
ภรรยากับลูกชายอายุเก้าขวบ
ต้องกักตัวเขาเป็นโรงแรมที่กักตัว
เช้าวันนี้ไปถึงนอกจากจะไปเยี่ยมจะขอเจอแล้วเนี่ย
หิ้วทุเรียนไปด้วยคือผมว่าไอ้ผลไม้หรืออาหารคงไม่เกี่ยว
แต่อยากจะเอาไปให้เองเจ้าหน้าที่เขาไม่ยอม
ยิงใส่โป้งเข้าไปแล้วไปพาลูกพาเมียออกมาได้ด้วยนะ
แล้วก็พาหนีไปเลยกลับไปที่บ้านตัวเอง
ยิงคนที่เป็นคนงานที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านเนี่ย
บาดเจ็บอีกคนนึงสุดท้ายตำรวจตามไปเจอตัวแล้วจับตัวไว้ได้นะครับ

เหมือนจะชักอะไรที่เอวปีปงมีปืนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ

ใจเย็นไม่มีอะไร เรามาช่วยนะ เรามาช่วย โอเคนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆเรามาช่วยเรามาช่วย ทำใจดีๆไว้ มา ยศไม่เอานะ ยศ ยศ ยศ รู้จักพี่ไหม เราพี่น้องกันนี่ยศ เรามาช่วย นะ อ่าตึงแก
นี่ตอนที่ตามไปแล้วก็คุมตัวได้นะฮะ
กำลังเคี้ยวข้าวกินข้าวอยู่เลยค่ะ
แต่เรื่องราวมันเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
ค่อยไล่ไปให้ดูภาพตอนที่ตำรวจไปเจอตัวก่อน
ในมือยังถือแตงกวาอยู่เลยค่ะ

เพราะตอนที่บุกไปที่สถานที่กักตัวที่ภรรยากับลูกอยู่เนี่ย

ว่ามีปืนเหน็บอะไรอยู่ที่ตัวหรือเปล่า
ต้องระวังกันเต็มที่อะนะฮะ
คือชุดเครื่องแบบตำรวจท่านนี้เนี่ย

พันตำรวจเอกเสกสรรแก้วสว่างไปกับชุดสืบสพลำทัพ

ตอนไปจับนี่กำลังกินข้าวเคี้ยวข้าวอยู่นะ
มือนี่มีแตงกวาด้วยนะฮะ

มันเริ่มต้นเหตุการณ์นี้ตั้งแต่

นี่นี่คือโรงแรมแห่งหนึ่ง
ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกะบี่

การกักตัวผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง

ไปสัมผัสผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้า

เดี๋ยวจะมีรูกระสุนที่กระจกอยู่หนึ่งรู

ใกล้ใกล้กับลิฟต์ตรงนี้นะฮะ
จะมีรูกระสุนอยู่รูหนึ่งนะครับ

ชื่อนายสมชายนะนายสมชายเนี่ยบอกว่า

มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถ

พอขับมาถึงแล้วเนี่ย
ลงมาถือทุเรียนมา
ผมจะมาเยี่ยมเมียกับลูกนะเมียเนี่ยอายุ๓๒

คืออาหงอาหารก็ต้องฝากไว้ยิ่งเป็นทุเรียนเนี่ย

สำหรับคนที่เขาอาจจะไม่ชอบทานทุเรียน
ผู้ชายคนนี้ก็เดินกระวนกระวาย
อยู่สักสิบนาทีถึงสิบห้านาที

ทีนี้เดินกลับมารอบนี้

จะขึ้นไปที่ห้องพักในโรงแรมให้ได้

ชักปืนออกมาครับเป็นปืนพกนะครับ

ก็นู่นแหละฮะกระสุนที่ไปทะลุกระจกน่ะ
คือเขายิงขึ้นฟ้าเนี่ยเป็นรูนี้ฮะ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ขึ้นไปเลย
ไปพาภรรยากับลูกชายเนี่ยลงมา
แล้วก็พากันขับรถหลบหนีไป
ไม่ได้นะเขาก็เดินไปเรื่อยแล้วก็เข้าไปข้างในอยู่หน้า ลิฟต์เลย ผมบอกว่าพี่อยากขึ้นนะแล้วเขาก็เปิดเสื้ออย่างเนี้ยผมก็บอกว่าพี่อย่าใจเย็นๆพอชักมาปุ๊บเขาก็อยู่อย่างนี้เสร็จแล้วก็ลงปึ้มปึ้มปุ๊บผมก็วิ่งลงข้างล่างเลย ก็ไปดูพี่คนหนึ่งว่าข้างบนเนี่ยเขาจะขึ้นไปข้างบนเลยนะ อืมอืมอืม

ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะฮะโควิด๑๙

เป็นผู้ที่สัมผัสผู้ติดเชื้อในกระบี่นะฮะ

พร้อมกับลูกชายเมื่อสามวันก่อนค่ะนะฮะ

ขึ้นไปด้วยนะแล้วพาไปด้วยนะครับ
ผ่านไปไม่ถึงเจ็ดชั่วโมง
ไปที่โรงแรมตรงนี้เจ็ดโมงเช้า

ตำรวจก็รู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย

แล้วก็พาภรรยากับลูกไปที่ไหน

ไปเจอพ่อพ่ออายุหกสิบเอ็ด

แล้วลูกชายผมเนี่ยก็ขับรถออกไปจากบ้าน

ตำรวจก็ไล่แกะรอยต่อนะ

ได้รับแจ้งเลยนะตอนที่กำลังหา

ฟาร์มไก่เนี่ยอยู่ห่างจากฟาร์มเลี้ยงหมู
ของพ่อผู้ก่อเหตุหนึ่งกิโลเมตรกว่า

กระสุนเนี่ยเข้าขาขวาทะลุขาซ้ายอะ

คุณเขียนมาสอนยิงยังไงเข้าขาขวาทะลุขาซ้าย

พี่คนนี้ชื่อนายถนอมลักษีทอง

ฟาร์มหมูที่บ้านเนี่ยที่บ้านพ่อเนี่ย

แล้วไม่รู้คลุ้มคลั่งอะไรมาถึงฟาร์มไก่

เขาบาดเจ็บแล้วก็ไปนั่งกินข้าวอยู่

ก็เลยกลายเป็นภาพนี้ที่ท่านดูตั้งแต่ตอนแรก
ก็ไปจับได้คาวงข้าว
ไม่ใช่ฟาร์มหมูของพ่อตัวเองอืมตอนเข้าไปล็อกตัวก็เหมือนกับ
ไม่รู้คำอะไรที่เอวจะชกจะชักปืนอะไรออกมาหรือเปล่า
ตำรวจก็ต้องจับตัวไว้ก่อนนี่ฮะผู้ต้องหายังไม่ให้การอะไรนะครับ
แล้วก็มีลักษณะคล้ายกับมีอาการเมายาเสพติดหรือเปล่า
เอาไว้ ตรวจสอบที่ตัวเนี่ยเจอปืนนะครับ เป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
คาดว่าเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุที่ไปยิงจน กระจกโรงแรมเขาเป็นรูนะฮะ
ในกระเป๋าสะพายนี่ยังมีปืนด้วยนะครับมีสิบเอ็ดมมอีกกระบอกหนึ่ง
นี่ฮะที่เจอนะครับ รถฟอร์จูเนอร์ที่ขับไปก่อเหตุจอดอยู่ในสวน
ที่ห่างจากจุดที่เจอตัวเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตรในรถเจอปืนอีกโอ้โห
ปืนลูกโม่จุดสามแปดอีกกระบอกหนึ่งโอ้โหตำรวจก็ยึดเอาไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
แล้วก็ต้องคุมตัวไปก่อนอื่นต้องพาไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าก่อน
ค่ะ ที่โรงพยาบาลลำทับนะครับแล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวน
นี่ฮะท่านผู้ชมครับโอ้โห คุมได้แล้วกว่าจะเจอตัว
คือภรรยา แล้วก็ตัวพ่อของคนก่อเหตุ
บอกว่าได้แจ้งตำรวจเนี่ยให้มารับไปกักตัวตามมาตรการสาธารณสุขเรียบร้อยแล้ว

แต่ตัวลูกชายเนี่ยตัวพ่อเองบอกว่า
เคยแจ้งตำรวจหลายครั้งให้มาจับลูก
เพราะว่าลูกเนี่ยเสพยาเสพติดจนเพี้ยนไปเลย

คืออันนี้ไม่รู้นะอันนี้พ่อเขาบอกนะ
พ่อของคนก่อเหตุเขาบอก
พอผมแจ้งตำรวจบอกมาจับลูกผมหน่อยเสพยาจนเพี้ยแล้วเนี่ย

รอให้ไปยิงคนก่อนก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาจับ

นี่วันนี้ก็ยิงคนจริง
ยิงกระจกที่โรงแรมแล้วก็มายิงคนงานในฟาร์มไก่เขาเจ็บไปคนหนึ่งอะ ค่ะ
แต่ตามขั้นตอนการการจะส่งใครที่ติดยาเสพติดไปบำบัด

ทีนี้คุณลุงเขาบอกว่าเขาแจ้งตำรวจแต่ตำรวจบอกต้องรอให้ยิงคนก่อน
หรืออาจจะไปเจอใครคนไหนเราก็ไม่รู้นะตำรวจจริงหรือเปล่า
หรือไปพูดหรือเจอท่านไหนอะไรยังไงตอบอาจจะสื่อสารกันเข้าใจไม่เข้าใจยังไงด้วยนะครับ
ส่วนนี้คือคนเจ็บนะฮะคนเจ็บบอกว่าเป็นลูกน้องของพ่อของคนก่อเหตุนั่นแหละ
เคยเจอหน้ากันบ้างแต่ไม่ค่อยได้คุยกันก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังเดินสายไฟอยู่ที่ฟาร์มไก่
ระหว่างนั้นนายสมยศขับรถเข้ามามาถึงไม่พูดไม่จาหน้าตาขึงขังตาขวาง
เหมือนคนหลอนยาก็พยายามจะคุยจะทักทายด้วย
พอทักไปเท่านั้นแหละฮะอีกฝ่ายหนึ่งชักปืนออกมาเลยฮะ
คือพี่แกบอกแกเห็นท่าไม่ดีแล้วชักปืนมาวิ่งหนีเลยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยกระสุนโดนเข้าจนได้ เข้าขาขวาทะลุขาซ้ายอะ
หน้าเล่ผมเล่ตาต่างเขามาเกลียวกลับมาเลยมาถึงเขาก็จับปืนมาแต่ไกล
คุณผู้ชมคะพอควบคุมตัวนายสมยศได้เนี่ยนะคะสำคัญเลยตำรวจบอกว่าไปตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนเลย ครับ

บุกเข้าไปในโรงแรมที่เป็นสถานที่กักตัวของกลุ่มเสี่ยงโควิดสิบเก้าน่ะ
สองสำคัญมากตรวจหาสารเสพติดในร่างกายด้วยนะคะ
ต้องตรวจต้องตรวจสองอย่างนี้ทั้งโควิดทั้งสารเสพติดในร่างกาย
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สภ.ลำทับนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบปืน
ที่ปืนของกลางที่คุณภาคภูมิบอกไปเจอสามกระบอกนะทั้งที่รถด้วยที่ตัวด้วยนะ
แล้วก็เก็บดีเอนเอนะคะตรวจเขม่าวดินปืนนะคะ
นายสมยศบอกกับตำรวจแบบนี้ค่ะเหตุการณ์แรกที่ไปก่อเหตุยิงที่โรงแรม
ที่เป็นสถานที่กักตัวของภรรยากับลูกเนี่ยสาเหตุคือ คิดถึง อยากเห็นหน้าภรรยา
สาเหตุแค่นี้เลย คิดถึงอยากเห็นหน้าภรรยา
แต่พอเจ้าหน้าที่รอปภไม่ให้เข้าไปบอกว่าอยู่ระหว่างกักตัวในโมโหมาก
ยิงปืนขู่แล้วเข้าไปเอาตัวภรรยากับลูกหลบหนีออกมานะคะ
หลังก่อเหตุพาภรรยากับลูกไปส่งที่บ้านแต่ก็ยังมีอาการเครียดคลุ้มคลั่ง
ก็เลยไปยิงคนงานที่ฟาร์มเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยอะ
ตัวเองบอกตัวเองเครียดคลุ้มคลั่งไปยิงคนงานที่ฟาร์มโอ้โหจนเขาบาดเจ็บนอนโรงพยาบาล
คุณผู้ชมค่ะเชื่อไหมตำรวจบอกว่ายังไงรู้ไหมคะ
การสอบปากคำนายสมยศผู้ต้องหาเนี่ยสอบปากคำไม่ค่อยจะได้

ยังหลอนอยู่เลย ยังหลอนยาอยู่เลย คุยได้แบบนิดนิดหน่อยหน่อยอะ ยังหลอนอยู่เลย
คุยได้แบบได้ข้อมูลบางส่วนเท่านั้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรออะ
ให้หายก่อนหายหลอนก่อนหายหลอนหายเมาก่อน
เดี๋ยวจะมีการสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ทีนี้ค่ะก็ต้องคุยกับญาติด้วยไปสอบปากคำญาติญาติก่อน
ญาติญาติก็ให้ข้อมูลมาว่าตัวผู้ก่อเหตุคนนี้นะคะอยู่กับภรรยาและลูกอีกสองคนมีอาชีพขายเนื้อหมูตามตลาดนะคะหยุดขายมาเนี่ยสิบวันสาเหตุที่หยุดขาย
พังหมดเลยชีวิตสาเหตุที่หยุดขายเพราะคลุ้มคลั่ง
หอนบ่อยมากกลายเป็นหึงห่วงภรรยาตลอดเวลา
ก่อนเกิดเหตุโรงเรียนที่ลูกชายของนายสมยศเรียนอยู่
มีคนติดโควิดสิบเก้าลูกกับภรรยาก็เลยเป็น
กลุ่มเสี่ยงไงคะต้องไปกักตัวนะคะนายสมยศก็เป็นคนไปส่งภรรยากับลูก
โรงแรมที่เป็นสถานที่กักตัวด้วยตัวเองนะ แล้วภรรยากับลูกกักตัวได้แค่สามวันนะ
อ้างว่าคิดถึงมากอยากเห็นหน้าภรรยาแล้วก็ไปก่อเหตุแบบนี้ดูสิคะ
ตำรวจสพลำทัพเตรียมแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาเรื่องของการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ ตอนนี้รอผลตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย ครับ
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
อันนี้คือตำรวจสพลำทัพท้องที่ที่โดนจับแล้วก็ยิงคนที่ฟาร์มนะคะ
ส่วนตำรวจสพอ่าวนางอันนี้คือท้องที่ที่โรงแรมอะค่ะ
ที่ไปยิงปืนขู่ที่โรงแรมอันนี้อีกท้องที่หนึ่ง

ใช่ค่ะตำรวจสพอ่าวนางก็เตรียมอายัดตัว
แจ้งข้อหาเรื่องของการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตเรื่องของยิงปืนด้วยนะคะ
และก็เข้าข่ายผิดพรบควบคุมโรคติดต่อร้ายแรงด้วยนะคะ
โอ้โหสองท้องที่หลายข้อหาเลยทีนี้

เนี่ยคิดถึงลูกคิดถึงเมียทำยังไงทีนี้เนี่ย
โอ้โหสาเหตุจากความหลอนยาเสพติดนะคะดูสิค่ะ
เพราะว่าที่บุกไปคือบอกว่าคิดถึงเมียอยากเห็นหน้าเมีย
ใช่ค่ะแล้วคุณโดนดำเนินคดีแบบนี้คุณติดคุกคุณก็ไม่ได้เจอหน้าลูกเมียค่ะ